คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่หนุ่มฉะเชิงเศร้า
เขาขี่จักรยานยนต์ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนร่วมงาน
พอกินเลี้ยงเสร็จไอ้เมาไม่เมาเราไม่รู้นะ
แต่ตอนขากลับเนี่ยเขากำลังขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง
จนกระทั่งมาเจอสามแยกไม่เบรกอะค่ะ
พุ่งชนเกาะกลางจนกระทั่งเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
ระวังนิ้วนะระวังนิ้ว โอเคโอเคตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย เฮ้ยโอ้โห ยาวมาอย่างเดียวอะนะ แล้วพุ่งพุ่งข้ามเลนมาเนี่ยนะ โอเค สภาพอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือหนุ่มคนนี้เขาขับรถพุ่งชนเกาะกลางถนนหนำซ้ำไม่พอ
มอเตอร์ไซค์ที่เขาขับมาลอยขึ้นไปแล้วก็หล่นลงมาทับร่างเขาซ้ำ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่สภ.บางประกง
เมื่อตอนเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เอง

หน่วยกู้ภัยแล้วก็ตำรวจก็เข้าตรวจสอบค่ะ
พบว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยก็ทับร่างผู้บาดเจ็บที่นอนคว่ำอยู่
โอดคลวนด้วยความเจ็บปวดอยู่แบบนี้
แล้วสังเกตดูใบหน้าเขาคือเหมือนมีเลือดกลบปากเลือดออกใบหน้า

ถนนที่เกิดเหตุนะคะบนถนนสิริโสธร

ธนวัฒน์ตุ่มพกาวัย ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสด้วยนะ
ได้รับบาดเจ็บนอนให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้

พลเมืองดีก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดต่อไป
ทีนี้จากการสอบถามผู้บาดเจ็บเขาให้การแบบนี้
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านเพื่อนไง

อยู่ข้างโรงงานภายในซอยคลองใหม่บางควายอะค่ะ
ทีนี้ตอนขากลับเนี่ยไอ้เมาไม่เมาเราไม่ทราบอะนะคะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดเกิดเหตุเป็นสามแยก
คือตัวเองขับมามาเจอสามแยกจริงต้องเลี้ยวซ้ายไง
แต่ด้วยความที่ว่าขับมาเร็วพุ่งไม่อยู่เบรกไม่อยู่ค่ะ
พุ่งชนเกาะกลางถนนทำให้ตัวเขากระเด็นไปฝั่งตรงข้าม
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ลอยแล้วก็หล่นทับแบบนี้

หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาต่อไป

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจหาแอลกอฮอลในเลือดต่อไปด้วยค่ะ